ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะเธออยู่คอนโดนะครับ
เลี้ยงสุนัขพิษบูไว้เจ็ดตัวนะครับก็คุยเคลียร์กันไปแล้วนะ
ลูกบ้านเขาบอกโอ้โหไม่ไหวเดือดร้อนเหลือเกินนะครับ
ปล่อยเลี้ยงนี่อยู่หน้าห้องหน้าชั้นของตัวเองเนี่ยไปกัดไปเห่าชาวบ้านเขาแบบกลัวหมด
ยังเหลือเวลานะฮะพรุ่งนี้ถึงจะครบสามวันนะครับ
วันนี้เราไปดูความคืบหน้ามาให้นะครับว่าเออตกลงแล้วเขาวางแผนยังไงกัน
นะนี่เป็นภาพที่ตอนใหม่ใหม่นะ ที่ชาวโม่งชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าปล่อยสุนัขพิษบูมาวิ่งนอกห้องแบบนี้ค่ะ
แล้วห้องอื่นอื่นเขาก็ไม่กล้าออกมาจากห้องเพราะว่าบางทีเขามีเด็กเล็กไงฮะ
หรือว่ามีคนสูงอายุอะไรแบบเนี้ยเขาก็กังวล คือเขาเอาลานชั้นคอนโดที่ตัวเองอยู่อะ
เป็นเหมือนลานบ้านตัวเองอะ ปล่อยเลย ใช่ค่ะ
ทีนี้โอ้โหใครจะไปกล้าออกอะเนี่ยเห็นไหม ใช่ค่ะ
เจอไปอย่างนี้ทำไงอะอืมนี่ฮะ
ลงข้างล่างแล้วก็ไปถ่ายไปอึไปฉี่อะไรแบบนี้ไง
ที่ตำบลบางภูนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ห้องนี้อยู่ชั้นเก้าของตึกบีนะครับ
เจ้าของห้องอายุสี่สิบปีนะครับ
เลี้ยงสุนัขพันธ์อเมริกันพิษบัวไว้เจ็ดตัว
ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายออกนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเคลียร์ให้
แล้วบอกว่าจะย้ายออกภายในสามวันนะครับ
นิติบุคคลคอนโดบอกว่าตอนนี้ทางนิติบุคคลก็ยังไม่ได้จัดการ
เพราะมันยังไม่ครบกำหนดสามวันตามที่ตกลงกันไว้
ว่าเธอจะย้ายสุนัขออกจากห้อง
จะครบกำหนดวันพรุ่งนี้นะครับสิบเอ็ดกันยายน
ทางนิติกับทางลูกบ้านคนอื่นก็เลยไม่อยากไปกดดัน

เพราะเขาก็ยังรับปากยืนยันว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายออกไป
เขาอาจจะเป็นอย่างหนึ่งเย็นเขาอาจจะพลิกเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้เราเราไม่สามารถบอกได้เลย
ทางนิติเองนิติก็ไม่สามารถบอกได้อีกว่า เขาจะเกิดปุบปับอะไรขึ้นมาเนี่ยคือถ้าเครียดปุ๊บเขาอาจจะ ทำอะไรในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเห็นรถของ

เอามาจอดตั้งแต่เมื่อวานคุณเดี๋ยวมาสอน ค่ะ
เผื่อเจ้าของสุนัขเขาจะย้ายจะอำนวยความสะดวกให้
เผื่อไม่ต้องรอครบสามวันค่อยทยอย

จะไปอยู่ที่ไหนบอกเลยเดี๋ยว ไปส่งให้ถึงที่ ค่ะ
แต่เจ้าของสุนัขบอกว่าโอ้โหไม่เอาอะ
คือมันอึกกระทึกคึกโครมคนเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวขอย้ายเดี๋ยวย้ายเองย้ายแบบเงียบ

ก็ รอลุ้นกันต่อไปอีกวันหนึ่ง เพราะเธอบอกว่า

มีบ้านมีพื้นที่ให้สุนัขวิ่งเล่นในพื้นที่ของตัวเอง
แบบนั้นก็ดีเพราะว่าสุนัขพันธ์นี้เขาต้องใช้แรงเยอะ
ต้องออกกำลังต้องวิ่งไม่อย่างนั้นสุนัขพันธ์นี้มันจะเครียดไง
แต่เธอบอกเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวขอย้ายแบบเงียบอย่ามากดดัน
ก็เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันตามข้อตกลง

ก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่ย้ายเนี่ยนะเจ้าหน้าที่บอกเขาเอาจริงนะ
ก็เอาผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ